จะอยู่จะกินอะไรยังไงทำไมมันช่างปวดใจ
รายได้มันน้อยรายจ่ายมันเยอะมันแยะไปหมดทุกวันนี้
อ่อนอกอ่อนใจอยากไปซื้อข้าวมากิน เศร้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อลูกมาตากเขากันเนาะค่ะเนาะ อรุณส แบบนี้ถึงเมื่อไร

แห้งด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเอาข้าวมาตากกลางถนนแบบนี้นะคะ
มันก็เป็นวิถีของชาวบ้านนะคะคุณผู้ชม
แต่จะบอกอย่างนี้นะคะว่าอากาศหนาวเนี่ยจะยิ่งหนาวมากเลย
ในช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบธันวาคมค่ะ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาแล้วว่า
บริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างเหนืออีสานตอนนี้เนี่ย
อุณหภูมิจะลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียสเลยนะคะ
พื้นราบเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณสิบองศา
ส่วนยอดดอยยอดภูอุณหภูมิลดลงเหลือประมาณสององศาเซลเซียสในบางพื้นที่
เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมา
ขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะก็ยิ่งมีฝนตกค่ะ
เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพัดมานะคะ
ทำให้ภาคใต้ยังคงมีคลื่นและมีฝนอยู่นั่นเอง
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพและการเดินเรือ
รวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่ทำการเกษตรก็ต้องระมัดระวัง
ส่วนชาวประมงจะออกเรือก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ
แม้ว่าคลื่นจะไม่สูงมากแต่ยังคงมีฝนตกอยู่ก็อันตรายด้วยค่ะ
สำหรับการคาดการณ์วันนี้ถึงยี่สิบธันวาคมนะคะ

ดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นค่ะมีลมพัดแรง
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่
เกษตรกรต้องดูแลสุขภาพด้วยอย่าลืมทำแผงบังลมด้วยนะคะ

และระมัดระวังเรื่องไฟไหม้ในช่วงอากาศแห้ง
และให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อยค่ะ

กลางวันแดดดีมีลมพัดแรงคลื่นลมสงบ
เกษตรกรต้องวางแผนในการใช้น้ำในช่วงฤดูแรง
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะ

ช่วงเช้าอากาศเย็นเน้นฝนจะตกตอนล่างของภาค

ส่วนอันดามันนั้นจะมีฝนน้อย
แต่เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ก็ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะด้วยนะคะ
ดังนั้นจึงต้องเฝ้าระวังกันอย่างมากค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่กำลังตากข้าวอยู่ริมถนนนี้นะคะ

เพราะทำให้ข้าวแห้งจะได้มีราคา
ใครที่สัญจรไปมาก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของอากาศหนาวเย็นเนี่ยเรียกได้ว่าจะ

นับจากนี้ยังไงก็เตรียมเสื้อกันหนาว
ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันด้วย

คุณผู้ชมดูอีกเยอะเลยยังไม่ได้ตากจ้า
ไปก่อน สวัสดีค่ะ โอ้ เยอะมาก เลยอะ อ้าวรถ ไทยรัฐ มา น้อยรายจ่ายมันเยอะมันแยะ ไปหมดทุกวันนี้ อ่อนอกอ่อน ใจอยากไปซื้อข้าวมากินสักโลยัง ไม่มี ไม่รู้ต้องกินมาม่าไวๆอย่างนี้แบบนี้ถึงเมื่อไหร ทุกวันนั่งรถผ่านหน้าปั๊มราคาน้ำมันช่าง